ของคุณน้ำแข็งเนี่ยเห็นตัวคนที่เอาเงินไปใช่แต่ข่าวนี้สองแม่ลูกเขาอยู่ในบ้านกันสองคน
ตอนจะนอนก็นับเงินซะดิบดีจดตัวเลขเอาไว้ตื่นมาอุ้ยเงินหาย
แล้วเป็นแบบนี้โดยที่ไม่เห็นร่องรอยไม่มีร่องรอยการที่จะมีคนหรือขโมยเข้ามาขโมยเงินในบ้าน
ก็เลยสันนิษฐานว่าผีเนี่ยมาขโมยเงิน เบ็ดเสร็จแล้วสี่หมื่น ใช่ค่ะ
ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงเชื่อแบบนั้นว่าผีมาขโมยเงินจนเขาบอกว่าอยากให้หมอปลามาดูหน่อยว่า
บ้านเขามีผีจริงไหม เออผีมาขโมยเงินแล้วคำถามคือผีเอาเงินไปทำอะไร
อันนี้ก็งงเหมือนกันนะฮะผู้หญิงคนนี้คือคุณธัญพรนำสินอายุสามสิบเก้าปี
เขาอยู่ที่อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะฮะ
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวที่เห็นเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมก็พานักข่าวเดินดูรอบรอบเนี่ย
มันไม่มีร่องรอยอะไรคุณนักข่าวดิฉันอยู่กับลูกสองคนอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ
คือเธอก็กังวลใจจุดเริ่มต้นของเงินหายแบบไร้ร่องรอย
มันเกิดขึ้นสามปีที่แล้วทุกคืนจะนั่งนับเงินกับลูกชาย
แล้วก็เข้าไปนอนอ่านะฮะตอนนั้นอะล่าครั้งครั้งแรกอะ
มีเงินอยู่หนึ่งแสนนับเงินกันแล้วมัดใส่ยางดิบดีหนึ่งแสนบาท
เงินสดปั๊บเข้าไปนอนในห้องปรากฏว่าตื่นเช้ามา
เหลือเก้าหมื่น หายไปต้องหมื่นนึง หายไปหมื่นนึงเลยนะ
เธอตกใจสำรวจในบ้านเฮ้ยมันก็ไม่ได้มีร่องรอยการงัดแงะ อืม
ถ้าเกิดโจรเข้ามามันต้องมีร่องรอยเนอะ ใช่ค่ะอาจจะเป็นขอบหน้าต่าง
จะเป็นฝ้าเพดานจะเป็นประตงประตูอ่า
คุณเอางี้ถ้าเกิดว่าแม่ลูกอยู่กันสองคน
ถ้าแม่บอกว่าเงินหายหลายคนฟันทงไปที่ลูก

แม่ก็ไปเค้นถามลูกชายลูกชายสาบทสาบาน

จนแม่เชื่อว่าลูกคงจะไม่ทำ
พอถ้าลูกอยากได้อะไรลูกก็มาขอเออแม่ก็ให้ตลอด
ก็เลยไม่คิดว่าไม่ได้จะขัดสนอันนี้ก็นภาพลูกเขานะฮะ
ก็คงคิดว่าลูกคงไม่ได้ขัดสนอะไรถึงจะต้องมาขโมยเงิน
ทีนี้ล่าสุดไม่กี่วันที่ผ่านมานั่งนับเงินกับลูกอีก
นับได้สองพันสามร้อยแปดสิบบาทเขียนใส่กระดาษเอาไว้
แล้วเขียนใส่แบงค์ว่า สองพันสามร้อยแปดสิบบาท มัดมัดมัดเก็บเอาไว้
เธอก็ไปนั่งคุยกับญาติข้างบ้านลูกชายนั่งทำงานอยู่ในบ้าน
พอกลับมานั่งนับเงินใหม่เหลือสองพัน
คุณผู้ชมก็คงจะสงสัยเหมือนกัน
กลับมานั่งนับอีกทีนึงเนี่ย สองพันหายแล้วเหลืออยู่สามร้อยแปดสิบ เออ อีกทีหนึ่งเออสามร้อยแปดสิบหาย

รวมแล้วเนี่ยตั้งแต่ครั้งที่แล้วสามปีนั้นมาถึงตอนนี้หายไปแล้วสี่หมื่น
เธอก็เลยเชื่อว่าผีขโมย
คุณผู้ชมเชื่ออย่างนั้นจริงเหรอฟังเสียงเขาหน่อยครับ ในใจก็คิดว่าเหมือนกลัวโดนคุณสัยคนทำของใส่แล้วเสกเงินเราไปแต่ถ้าในความเป็นจริงมันก็พิสูจน์ยากแต่มันก็เป็นความเชื่อของหนู
ราะมันไม่มีใครเข้าบ้าน คือเราเข้าห้องแล้วเรานับเงินเสร็จเรานอนเลย นอนเลยเราตื่นมาเราก็นับเงินต่อเลย คือเราไม่ได้ออกนอกห้องแต่ก็ยังหาย คือเราเข้านอนแล้วก็ล็อกบ้าน กลัวค่ะยอมรับว่ากลัวจนครั้งที่แล้วกรี๊ดหนักมากเลยร้องร้องลั่นบ้านเลยค่ะหาย
ปุ๊บร้องลั่นบ้านเลยไม่ไหวแล้ว
จนมาเมื่อคืนเนี่ยถึงที่สุดของที่สุดแล้วค่ะ
ถ้ายังแก้ไม่ได้ก็ หมดหมดปัญญา
ขอร้องให้ผู้รู้และผู้ที่แก้ได้ช่วยหนูหน่อย
หนูกลัวเป็นประสาท ตอนนี้ก็จะประสาทแล้วแหละ
คือต้องบอกว่าคุณแม่เขาเชื่ออย่างนั้นจริง
เชื่อว่าไม่ใช่โจรไม่ใช่คนแต่เหมือนโดนคุณสายทำของให้มีอะไรบางอย่าง
มาขโมยเงินเข้าไป คุณแม่ก็เลยว่าอะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยอยากจะให้หมอปลาเนี่ยนะที่ ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเคยไปหาพระแถวบ้าน
หลวงพ่อให้หินมาหนึ่งก้อนแล้วบอกว่าถ้าเป็นผีเนี่ยมาหาหลวงพ่อ
พ่อจะรู้เพราะว่าลงคาถาเอาไว้แล้วในก้อนหินนั้น
ก็เลยให้โอกาสผีครั้งสุดท้าย
ถ้าไม่เลิกขโมยเงินของบ้านนี้เดี๋ยวจะทำพิธีให้เลยอะไรอย่างเงี้นะ
ก็เลยเชื่อว่าเออสงสัยโดนคุณสัยแล้วมั้งหรือไม่ก็ผีมาขโมยจริงหรือเปล่า
เพราะว่ามันไม่มีทางที่จะนับผิดหรือว่าลูกชายก็ไม่ได้เป็นคนขโมย
ค่ะแต่คุณผู้ชมเห็นรูใช่ไหมนักข่าวเราซูมภาพไปที่รูเนี้ย
ไอ้ตรงฝ้าเพดานเนี้ย ญาติบอกว่าไอ้รูเนี้ยเป็นทางเข้าผี
อ๋อผีมาทางรูนี้ เดี๋ยวนะจริงมันเหมือนกับรูแบบน้ำหยดอะไร ผีมาทางรูนี้
ว่าฟ้ามันรั่วมากกว่าฟ้ารั่วแต่แต่แต่เขาบอกว่าญาติ
บอกว่าเอ้ยไอ้รูนี้มันคือทางเข้าผี เอออะแต่ก็สุดท้ายแล้วก็เลยมาพยายามมาซ่อมมาแซมกัน ค่ะเหรอ
สุดท้ายแล้วก็คือก็ยังไม่มั่นใจยังไม่สำเร็จอยู่ดีก็เลยอยากจะให้หมอปลาเนี่ยไปช่วยว่า
สิ่งที่เธอเชื่อเธอคิดเธอเธอรู้สึกตอนนี้ว่า
โดนคุณสัยโดนผีมาขโมยเงินมันจริงหรือเปล่า
เออแต่ก่อนอื่นนะก่อนที่จะไปให้หมอปลามาช่วย
ว่าติดกล้องวงจรปิดก่อนอันดับหนึ่ง
และสองเพื่อความสบายใจปิดรูผีเข้าก่อน

อุดช่องโหวตที่มันมีในบ้านก่อน
ใช่ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเงินหายอีกลองเปิดกล้องวงจรปิดดูไหมนะฮะ
อันนี้เรายังไม่ได้กล่าวหายังไม่ได้โทษใคร
แต่เชื่อว่ากล้องวงจรปิดน่าจะเก็บหลักฐานได้
แล้วถ้าเงินมันยังหายอีกโดยที่กล้องวงจรปิดจับภาพไม่เห็นใคร

ผมว่าคุณผู้ชมก็มีคำตอบและคำถามในใจอยู่แล้วว่า
เฮ้ยมันมันน่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า

แต่ก็ต้องหาเรื่องที่พิสูจน์ให้มันได้นะคะ เรื่องแบบ นี้นะคะ ใช่ ค่ะ